มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

นี้เนี่ยคนแห่แชร์กันเยอะมากแล้วก็เป็น
ที่วิภาควิจารณ์กันเยอะตรงที่ว่าสงสาร

วัยหกขวบนะคะของคุณพ่อคุณพ่อหาย

ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยตัดสินใจ
นะคะ ทุกคน ถ้าใครเห็นพ่อเรา ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ
แต่ถ้าพ่อเห็นคลิปนี้

พ่อรีบกลับบ้านนะ
นี่ค่ะคลิปสั้นของลูกสาววัยหกขวบที่คิดถึงพ่อ

ครั้งสุดท้ายที่เจอพ่อคือพ่อไปรับน้องที่โรงเรียน
กลับมาส่งที่บ้านแล้วบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะออกไปดูงานนะ
แล้วพ่อไม่กลับมาอีกเลยค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อวิภาวีอารีชมนะคะ
ซึ่งก็คือภรรยาของผู้ชายที่หายตัวไปก็คือพ่อของน้องคนนี้แหละ
คือเธอโพสต์ตามหาสามีค่ะบอกว่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
ใจความของคลิปเนี่ยก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
บอยถ้าเห็นคลิปนี้กลับบ้านมาหาลูกนะ
ลูกขอให้อัดคลิปให้แม่เองก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
อยากฝากเพื่อนช่วยแชร์ให้ถึงพ่อหน่อย
คือในข้อความที่เขียนเอาไว้เนี่ยนะคะ

แต่ก็พอมีข้อมูลให้เราติดตามและฉุกคิดบางอย่างได้เหมือนกัน
คือฝ่ายภรรยาหรือว่าแม่ของน้องคนนี้โพสต์บอกว่า
เจ็ดวันแล้วที่สามีหายไปเธอเขียนเอาไว้ว่า
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเรากลับมาแก้ไขด้วยกัน

เธอก็บอกว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยเธอเหมือนตายทั้งเป็นเลย
ก็จะรอสามีเสมออยากให้เรื่องนี้ดัง
เพื่อที่เธอจะได้มีโอกาสเจอกับสามีมากขึ้น
จะสู้จนกว่าจะได้เจอกันจนกว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง
ทางเลือกอีกทางคือจะเดินถือป้ายกับลูกสาว
เดินหาสามีไปทีละตำบลทีละอำเภอทีละจังหวัด
ขอรอด้วยความหวังเสมอความหวังทำให้เธออยู่ต่อได้
แล้วก็น้องคนนี้น้องชื่อข้าวหอมนะคะอายุหกขวบ
เธอบอกว่าลูกสาวถามแม่ทุกวันเลยว่าเจอพ่อหรือยัง
แล้วพอเธอตอบไปว่ายังไม่เจอลูกก็จะนิ่งแล้วก็ซึมไปเลย
ข้าวก็ไม่ได้กินแล้วก็นอนกอดกันร้องไห้สองแม่ลูกอะค่ะ

ทีมข่าวเราเลยติดต่อไปที่คุณวิภาวีหรือคุณไฟล์เนี่ยนะคะ
เจ้าของโพสต์เธออายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าสามีคือนายพยับอารีชมวัยสี่สิบปีค่ะ
เป็นนายช่างโยธาทำงานเทศบาลเขาดิน
ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ
เขาบอกว่าเย็นวันพุธที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ไปรับลูกที่โรงเรียนกลับมาส่งบ้านแล้วบอกว่าจะไปดูงาน

ขับโตโยต้าสีขาวทะเบียนแปดสามศูนย์สามสุพรรณบุรี

บอกแจ้งความเอาไว้แล้วแต่ยังไม่คืบหน้า
บอกว่าอยู่กินกับสามีมาสิบเอ็ดปี
ไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลยสามีกลับบ้านตรงเวลาตลอด
วันที่หายไปก็ยังคุยกันปกติ
เบาะแสที่เธอได้ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพสามีไปกดเงินในปั๊มปตทสาขาเดิมบางนางบวช
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ค่ะคันนี้เลย
เลี้ยวเข้ามาในปั๊มแล้วก็ไปกดเงิน
กดไปแปดหมื่นบาทสี่โมงสี่สิบหกนาที

ใครเห็นช่วยเป็นหูเป็นตากันหน่อย
ถ้าเจอหรือจำได้แจ้งเข้ามาหน่อยนะคะ

ชื่อว่านายพยับ
นี่ค่ะขออนุญาตขึ้นกราฟิกให้หน่อยนะคะ
อ่านี่ค่ะคุณพ่อชื่อว่านายพยับ

หายตัวไปวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตั้งแต่ สี่โมงสี่สิบหก นาที
จุดสุดท้ายที่เจอคือปั๊มปตทสาขาเดิมบางนางบวชนะคะ
รถที่เขาใช้เนี่ยคือรถเก่งโตโยต้าสีขาว

สพเดิมบางนางบวชตั้งแต่สามมีนาคมแล้ว

ใครเห็นเขาโทรไปแจ้งได้นะคะสำหรับเบาะแสเนี่ย
แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

คุณพยับอารีชมวัยสี่สิบปีนะ